คุณผู้ชมบอกข่าวดีค่ะกลับมาแล้วกับช่วงนี้
ช่วงเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
นี่จะบอกว่าเราจะเจอกันวันจันทร์วันพุธวันศุกร์
ถามว่าของกินมีไหมมีที่เที่ยวมีไหมมี
พาไปให้ไปฟินฟินกันเลยนะคะเดี๋ยวพาไปประเดิม
การกลับมาครั้งนี้จะพาไปชุมชนบังน้ำพึ่ง
คุณดูมุมสูงคุณดูนี่คือเป็นปอดขนาดใหญ่ใกล้กรุง
คุณเคยไปเที่ยวไหมผมเคยไปไปปั่นจักรยาน
ใช่เราต้องไปกินเมี่ยงกลีบบัวนะ ใช่
ไปถึงต้องสูดอากาศให้เต็มที่นะคะคุณผู้ชม
รับออกซิเจนบริสุทธิ์แบบนี้ที่บังน้ำพึ่งสมุทรปราการค่ะ
ถ้าเกิดไปด้วยรถสาธารณะแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวก็ถึง
แล้วพื้นที่ตรงนี้บำบัดความเครียดได้
มองไปมีแต่สีเขียวขจีของต้นไม้
ยิ่งเป็นคนรักสุขภาพนี่ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ

เสาร์อาทิตย์ทำกิจกรรมได้เพียบเลยค่ะ
ไปดูการเลี้ยงตัวชนโรงที่เขามีน้ำหวาน

แล้วก็ช่วยเพิ่มผลผลิตให้ชาวสวนด้วย
แบบนี้ค่ะไปดูตัวชนโรงแล้วก็การเลี้ยงนะคะ
เมื่อกี้ไงที่คุณบุ๊กบอกว่าชอบปั่นจักรยานใช่ไหม ใช่ฮะ
ดูชมนกชมไม้ดูความหลากหลายของระบบนิเวศ
คุ้งบางกระเจ้า ใช่ เอ๊ะคุ้นๆนะคะ
คุ้น แล้วเนี่ยเพิ่งไปเมาส์มา
ไปเมาส์กับคุณสุภาษารามาบอกโหสดชื่นมากเลยอะ
ดูเหมือนแบบเราไม่ต้องลางานไปไกลเลย
ไปแค่ตรงนี้เองฟอกปอดใต้ร่มไม้
แล้วอย่าลืมนะคะไปแล้วเนี่ยต้องล่องเรือในคลองเพค่ะ
อุโมงเป็นลอดอุโมงป่าเนี่ยแบบเนี้ยโอ้โห
ร่มรื่นเชียวนะคะแล้วก็เพลิดเพลินกับต้นจาก
สองฝั่งคลองลำแสงแดดอ่อนแบบนี้นะโอ้โห
ไปตอนแดดร่มลมตกก็ดีนะคะ
มากินอาหารท้องถิ่นคุณ เออ สวยจังเลย

แน่นอนและนี่ค่ะม่วงไม่ใช่ม่วงสิเมี่ยงกลีบบัว
เมี่ยงกลีบบัวห้ามพลาดเลย
อันนี้ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนนะ
คุณขวัญพาไปทั้งครอบครัวค่ะ

แล้วก็ไปคุยกับคนในชุมชนพร้อมมาแบ่งประสบการณ์มาแบ่งปันประ
การการกินดีอยู่ดีกับทรัพยากรทางธรรมชาติ

แล้วก็แบ่งปันเคล็ดลับการดูแลร่างกาย
สำหรับใครที่มาเยือนเส้นทางสีเขียว
เส้นทางทางธรรมชาติแบบนี้นะคะ

ฟินแค่ดูก็ฟินแล้วอะ